อย่างที่ที่ฉันบอกว่ายังไม่ค่อยอิ่มดี
ก็เลยจะพาไปดูอีกหนึ่งไอเดียเจ๋งแจ๋วเลยนะครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มขายเมลอน
แต่ว่าเขามีไอเดียในการที่จะต่อยอดจากการขายเมลอนธรรมดา
ให้ออกมาเป็นอะไรอีกมากมายเลยน่าสนใจมากไปดูกันค่ะ
นี่ของฝากเมลอนแล้วก็มีข้างล่างอ่านว่า ก๋วยเตี๋ยว เม ลอนก๋วยเตี๋ยวเม ลอน

แล้วมันเป็นของของแบบหวานแล้วมาทานกับของ นั่นแหละ
มันผสมกันได้ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
เดี๋ยวพากันไปที่ฟาร์มยอดนุ่มนะคะ
เป็นของคุณอำนาจยอดนุ่มนะคะ

แต่ว่าต่อมาคุณพี่อำนาจเขาก็ปิ้งไอเดีย
จะนำเมลอนในสวนมาเพิ่มมูลค่า

นี่แหละอย่างที่คุณนิวนาวถามว่ามันจะเข้ากันได้ยังไง
คือภรรยาเขาเปิดร้านขายข้าวมันไก่

ก็เลยนำเมลอนไปเพิ่มความอร่อยให้กับก๋วยเตี๋ยวกับข้าวมันไก่
พร้อมกับสร้างความแปลกใหม่ให้กับลูกค้านั่นเอง

มาดูกันเมนูข้าวมันไก่เนี่ยนะคะ
ทางร้านเขานำเมลอนไปต้มทำเป็นน้ำซุป
มันก็เลยทำให้น้ำซุปมีรสชาติที่หวานกลมไม่ต้องใส่น้ำตาล

รวมไปถึงใช้เมลอนเป็นเครื่องเคียงแทนแตงกวา
ปกติเราทานข้าวมันไก่จะต้องมีแตงกวามีน้ำ
ไงอันนี้ใช้เมลอนเห็นไหม

จริงมันก็จะเนื้อสัมผัสคล้ายกันเย็นนะ
ถูกต้องเป็นแบบประเภทแตงเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนเมนูก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมทางร้านเนี่ยเขานำเมลอนมาหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ไปลวก
เติมลงไปในก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมู
ที่เห็นเป็นชิ้นเนี่ยไม่ใช่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะคุณนะ

ของขาวผ่านไปแล้วเห็นไหม
เมลอนผ่านไปแล้วนะกับก๋วยเตี๋ยวทานได้
มาต่อกันที่ของหวานกันบ้าง
คือของหวานเนี่ยนะคุณทางร้านเนี่ยเขาก็จะนำเมลอนมาปั้น

ถูกต้องค่ะเห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หิว
คือทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้เผ็ดไป

เมลอนปั่นนี่ สดเลย

ชายหวานเย็นชื่นใจโดยเฉพาะหน้าร้อนแบบนี้นะคะ
ครบวงจรจริงคุณค่ะทั้งข่าวมันไก่เอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำปั่นเมลอนอะไรแบบนี้นะ
คือมันแบบไปร้านเดียวอิ่มอร่อยครบเลยจากเมนูจากเมลอน

เตี๋ยวก็ไม่แพงชามละสามสิบบาท
เมลอนแก้วละสี่สิบบาทเมลอนปั่นเนี่ยนะคะ
ถ้าเมลอนสดตัดใหม่ขายเหมือนกันนะ
ยกสวนไปเลยนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
อกจากนี้ก็สามารถเข้าไปชมฟาร์เมลอนไปถ่ายรูป
พร้อมกับซื้อทานแบบสดกันได้เลยถึงที่
เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ
ร้านอยู่ริมถนนสายเอเชียฝั่งขึ้นภาคเหนือ
ระหว่างเทศบาลชายโยแล้วก็สพชายโยนะจ๊ะเจ้าขา
ไปกันได้นะเรียกได้ว่าครบจริง
ไปทานก๋วยเตี๋ยวทานของหวานแล้วก็ได้เมลอนกลับบ้านไปฝากคนในครอบครัว
คือต่อยอดจากแค่เป็นฟาร์มเมลอนธรรมดา
ทำมาเป็นอาหารให้คนที่ไปเที่ยวฟาร์มเนี่ยเวลาเขาหิวเขาจะได้ทานอาหารได้เลย
ปลกจริงไม่เคยเห็นไม่เคยทานเลยนะแบบนี้นะ